ข่าวต่อไปนี้เราว่ากันด้วยเรื่องไก่ชนนะคะ

เพราะเหตุการณ์นี้มันมีการยิงกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ

กรรมการตัดสินให้อีกฝ่ายหนึ่งแพ้
เจ้าของไก่ชนที่แพ้ค่ะเอาปืนมาไล่ยิงเลยนะ
แล้วเหตุการณ์นี้เจ็บหนึ่งตายหนึ่งค่ะ
เอามาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะ

นี่ไงนี่ไงไก่แพ้แต่คนไม่ยอมแพ้
คนที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยคือเจ้าของไก่ที่แพ้นั่นแหละค่ะ
ในโหน่งเนี่ยหลังจากที่ทุกอย่างมันจบสิ้น
คือกรรมการตัดสินเรียบร้อยแล้วว่าไก่ตัวเองแพ้
ปรากฏว่าไปเอาปืนมายิงอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายชนะ
คือฝ่ายของนายวิรัตศรีสวัสดิ์อายุสามสิบสี่ปีเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บโดนลูกหลงด้วยอีกหนึ่งคนค่ะ
เนี่ยกู้ภัยก็ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มแบบนี้
เพื่อเรียกนายวิรัติให้กลับคืนมาแต่สุดท้ายไม่ไหวค่ะ

ใช่ที่เกิดเหตุเป็นสนามไก่ชนตลาดลุงสนหมู่หกตำบลดอนหัวล่อ
อำเภอเมืองชนบุรีนะคะแน่นอนว่าหลังเกิดเหตุแล้วครอบครัวของ ฝั่งผู้ตายเนี่ย
คุณคะมาดูศพร้องห่มร้องไห้ปานแทบจะขาดใจแบบนี้
ไม่มีใครคิดมาก่อนนะว่านายวิรัติเนี่ยจะโดนยิงแบบนี้ค่ะ
เล่าให้ฟังแบบนี้คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีคู่ไก่ชนมีมาสองซุ้มนะคะ
ซุ้มหนึ่งเนี่ยเรียกว่าซุ้มกลางซอยอีกซุ้มหนึ่งเรียกว่าซุ้มสักกรินชนกัน
แล้วมีเงินเดิมพันฝ่ายละห้าพันบาท
ปรากฏว่ากรรมการตัดสินให้ไก่ชนของซุ้มกลางซอยเนี่ยเป็นฝ่ายแพ้

นายสุพศซึ่งเป็นเจ้าของไก่ชนตัวที่แพ้ค่ะ
เกิดมีปากเสียงทะเลาะกับเซียนไก่อีกคนหนึ่งมีอายุมากกว่านะคะ
เกิดการชกต่อยกันขึ้นคือคู่กรณีคนแรกเนี่ยไม่ใช่ฝ่ายชนะนะ
ไปมีเรื่องทะเลาะกับอีกคนหนึ่งก่อน
ปรากฏว่านายสุพธ คือไปรุมชกต่อยคุณลุงคนหนึ่งไม่ทราบชื่อคุณลุง
แกก็เจ็บนายวิรัติเจ้าของไก่ชนที่เป็นฝ่ายชนะเข้าไปห้ามค่ะ
จังหวะนี้แหละค่ะเกิดการชุนละมุนกันขึ้น
ต่อยกันนัวเลยค่ะนายสุพศ คนที่ไก่แพ้แล้วตัวเองไม่ยอมแพ้เนี่ยนะคะ
ชักปืนขึ้นมาเลยยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
จากนั้นกลุ่มเซียนไก่ชนก็แตกฮืออย่างภาพที่เห็นนั่นแหละค่ะ
นายสุพศตัดสินใจวิ่งตามไปที่ผู้ตาย
แล้วใช้ปืนยิงไปที่ผู้ตายไม่แน่ใจว่ากี่นัด
ผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะมีคนได้รับบาดเจ็บโดนลูกหลงด้วยหนึ่งคน
ผู้ตายล้มลงกับพื้นจากนั้นนายสุพศคนก่อเหตุก็วิ่งหลบหนีไปค่ะ ก็ไก่มันชนะแล้ว ไก่ฝ่ายของนายวิรัตเนี่ยครับ อ่าไก่ใครครับ อ๋อ ชนะแล้วไก่คนตายเลยโมโหหรือไงครับ ไม่ได้โมโหครับแค่เข้าไปห้ามครับเพราะว่ามันเขา

แต่ไปตรวจสอบประวัติไม่ธรรมดามีคดีติดตัวมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีปืนติดตัวไปด้วยทีนี้ตำรวจก็ต้องระมัดระวังตัว

ก็ไม่รู้ว่าไอ้ปืนที่พกติดตัวไปด้วยเนี่ยจะกระหน่ำยิงป้องกันตัว
หรือต่อสู้กับตำรวจหรือเปล่านะคะ